ต้องไปจับสุนัขพันธ์ไทยบางแก้ว
บางแก้วนี่ขึ้นชื่อเรื่องดุอยู่แล้ว
มันไปกัดชาวบ้านฮะสามคน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้สองขนาน
ถึงจะเอามันอยู่สองขนาดมีอะไรบ้างไปดู

กว่าจะจับมันได้นี่คือสุนัขจรจัดนะครับ

มันไล่กัดชาวบ้านในหมู่แปดตะบน
หนองนาคอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี

ล่าสุดวันนี้ประสุทธิ์ต้องมาครับ
มากับกู้ภัยแล้วมากับชาวบ้านด้วย
นำทีมค้นหาเจ้าสุนัขกัน
เอาล่ะคราวนี้ ปฏิบัติการไล่จับมันจึงเกิดขึ้น

ผ่านไปสิบนาทีเอาละมันวิ่งออกมาอยู่บนถนน

เมื่อกี้ขนาดแรกยากรอบประสาทผสมอาหารใช่ไหม
ต่อไปเจ้าหน้าที่ใช้เข็มใส่ยาสลบ

จนไปจนมุมที่กำแพงบ้านเมื่อสักครู่
ครั้งนี้พยายามใช้เชือกเพื่อคล้องคลอเอาไว้นะครับ
แล้วใช้ยาสลบเข็มที่สองใส่ไม้ยาว
ที่เป็นอุปกรณ์ในการฉีดเพื่อความปลอดภัยเนี่ย

โอ้โหทุลักทุเลนะฮะ
เจ้าหน้าที่นำมันไปใส่กรงเก็บไว้ที่ศูนย์พักพิง
สุนัขแมวที่บ้านหนองปลาไหลนะครับ

ผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกมันกัดต่อไปครับ